คุณผู้ชมไปดูเรื่องของการขายอาหารกันบ้างดีกว่า

มันก็ขายยากเพราะบางร้านเขาก็ไม่สามารถอนุญาตให้ลูกค้าเข้ามานั่งในร้านได้
เอางี้ละกันครับที่จังหวัดขอนแก่นร้านอาหารชื่อดังแบบเหลาเลยนะ
เขาบอกว่าเปิดขายริมทางเพื่อให้นำไปทานที่บ้านในราคาที่ย่อมเยาว์ครับ
ห้องอาหารห้าดาวริมถนนศรีจันทร์ตรงข้ามศาลหลักเมืองขอนแก่น
เขาเนี่ยนะฮะตั้งโต๊ะขายอาหารเหลาในราคาย่อมเยาริมถนน
ถือว่าเป็นการปรับกลยุทธ์นะคุณผู้ชมนะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ยอดขายตกลงมากจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
นี่วางขายอย่างนี้ อ๋อเป็นกล่องเป็นเซ็ตนะ
เป็นกล่องอย่างนี้ เลือกซื้อเลือกทานได้เลยนะ ก็หยิบเลยหยิบเลยอะ
ครับไปถามคุณพี่เจ้าของร้านนะครับคือคุณพี่อนุชาอึ้งสิริสวัสดิ์นะครับเจ้าของร้านอาหารห้าดาวก็เล่าให้ฟังว่าห้องอาหารห้าดาวเปิดมาสามสิบห้าปีแล้วนะ เมนูดังที่
ร้านคือ ขาหมูมันโถ เฮ้ยขาหมูทานกับมันโถนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะ แต่เจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ลูกค้าก็น้อยลงนะเอางี้ละกัน คือ โอ้ ทานยากนะ
แล้วใช้ชื่อว่าห้าดาวเหลาริมทาง
ฟังดูเข้าท่า ชื่อการันตีความอร่อย
มาแวะซื้อกันเพียบเลยแต่เอาแนะนำนิดเดียว

แล้วเขาขายอะไรกันบ้างยำกุ้งฟูร้อยยี่สิบบาท
กระเพาะปลาน้ำแดงแปดสิบบาทไม่ถึงร้อย
ขาหมูมันโถชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อันนี้อันนี้ทีเด็ดเลยปลาผัดเต้าซี่ร้อยยี่สิบบาทเอง
เมนูขึ้นห้างจริงขึ้นพัฒนาคารจริง

ยำก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ

กว่าสถานการณ์จะกลับมาสู่ภาวะปกติ

ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มครับ

เราคัดสรรเมนูขึ้นชื่อของที่ร้าน

Signature ที่ร้านนี่ก็ขาหมูมันโถ

ไก่มะนาวครีมสลัดหัวปลาต้มเผือก

อ๋อเขาบอกว่าดีเกินคาด

หลายร้านเราไปปรับใช้กันดูเนาะ